สำหรับน้ำใจของคนในวงการบันเทิงหลั่งไหลอย่างต่อเนื่อง
พี่ทัศน์ณตะกัวทุ่งค่ะได้ร่วมบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลราชพิพัฒน์

พี่ทัศน์บริจาคให้สามแสนบาทนะคะ
เพื่อให้ทางโรงพยาบาลได้นำไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
ในการรักษาผู้ป่วยโควิดต่อไปค่ะ
ส่วนคนนี้ก็ยังไม่หยุดบริจาคนะคะคุณแจงค่ะ
ภรรยาของนักแสดงตลกชื่อดังคุณแจ๊ดชวนชื่น
ทำบุญบริจาคอย่างต่อเนื่องนะคะ
ล่าสุดก็นี่แหละค่ะได้เงินมาจากการจ้างงาน
งานเก่าที่เก็บเอาไว้หนึ่งแสนบาท
มอบเลยให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้า
เจ้าคุณทหารจำนวนหนึ่งแสนนะคะ
ซึ่งบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขออนุโมทนาบุญ
กับทุกคนจริงนะคะอย่างที่พูดกันตลอดแหละ
อะไรที่หยิบยื่นความช่วยเหลือดีให้กันได้ในช่วงนี้
ก็ช่วยกันไปให้ทุกคนได้ผ่านวิกฤตไปด้วยกันนะคุณผู้ชม ใช่

แต่ว่ากำลังใจก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคุณผู้ ชมค่ะใช่ค่ะ